มาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้าจะเคลื่อนขบวนไปที่
จากอนุสาวรีนะครับมายังไม่ทันถึงสามเหลี่ยมดินแดงดีเลยฮะมีการปาประทัด
ภาพบรรยากาศสดในช่วงเวลาและได้มีการจุดไฟเผาไปที่แผ่นป้ายและพยายาม
ที่จะเคลียร์ลงไปด้านหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์

จะมีกองกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับ
อยู่จำนวนหนึ่งนะครับคอยตรึงกำลังดูแลความปลอดภัยนะครับ

นำดันแนวกั้นเข้าไปถึง บริเวณกรมทหารราบที่หนึ่ง
นี้ก่อนหน้านี้นะครับมีการปาประทัดข้ามไป
ยังฝั่งหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ซึ่งหลังแนวนั้นนะครับมีตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ
ตึงกำลังพร้อมกับรถจีนนะครับ
จำนวนสองคันนะครับที่คอยตึงกำลังอยู่บริเวณนั้น

พยายามที่จะตะโกนยั่วยุ ตะโกนยั่วยุ
ตำรวจที่อยู่หลังแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
และก่อนหน้านี้ได้มีการปา ประทัดข้ามไปยัง
บริเวณด้านหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์บริเวณนั้น
ซึ่งตอนนี้ ทางตำรวจนะครับยังไม่มีการตอบโต้ใดกลับมา
ซึ่งเป็นการยั่วยุหลังจากที่ทางกลุ่มทะลุฟ้า
กลุ่มหลักที่ทำกิจกรรมอยู่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ทำกิจกรรมเผามังคุดจำนวนสามร้อยกิโลกรัมนะครับ
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีกลุ่มมวลชน
พยายามชูทงสัญลักษณ์ทงชาติไทยบริเวณหน้าตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งด้านหลังนั้นนะครับ มีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจนครบานสองนะครับ
พลตำรวจตรีอัศวยุทธ์นุษย์พุ่มนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ
คอยสั่งการอยู่บริเวณด้านหลังแนวนะครับ

พบทางตำรวจไม่เปิดเผยว่าจะเป็นการควบคุมกลุ่มมวลชนยังไง
แต่เพียงที่จะไม่ให้กลุ่มมวลชนนะครับ ดันแนวตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ข้าม และผลักดันเข้าไปถึงบริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยทำกิจกรรมได้อยู่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตเท่า
ซึ่งบริเวณนี้นะครับตำรวจได้นำ
รวดหนามและแผงเหล็กมากั้น
แต่เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาเนี่ยได้มีการ
ลื้อถอนแนว

แต่เพียงแนวตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งตอนนี้กลุ่มมวลชนเนี่ยพยายามที่จะเดินมุ่งหน้าไปอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ทางกลุ่มหลัก
ของกลุ่มทะลุฟ้านะครับก็เตรียมที่จะเดินทางมา

ตอนนี้จะเห็นได้ว่าทางกลุ่มมวลชนนะครับ
มีการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ

และเตรียมที่จะทำกิจกรรมบริเวณนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับยังไม่มีการทำกิจกรรมหรือเผามีแต่เพียงการคว่างปลาสิ่งของข้ามไปยังฝั่ง
ขอบคุณมากครับคุณคลินกระมุดโยธินนะฮะ

วันนี้รู้สึกว่าจะอุ่นเครื่องกันเร็วพอสมควร
ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้นะครับ ค่ะ